ที่กรณีที่รปภค่ะไม่ได้อนุญาตให้พ่อค้าแม่ค้า
เข้ามาขายของในพื้นที่ก็กันเอาไว้
แต่ว่ากลับถูกต่อว่าแล้วก็เหยียดหยามในอาชีพของเขา
ที่เขาถูกต่อว่าเนี่ยเขาถูกว่าว่าเป็นแค่หมาเฝ้าประตูนะคะ
ยังไม่พอถูกชกจนหน้าหงายอีก
ตำรวจเนี่ยตอนนี้ตามตัวคนก่อเหตุเลยนะคะ
และนี่เป็นวินาทีที่เกิดเรื่องกันนะคะ
เป็นวินาทีที่รอปภไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาข้างใน
เห็นไหมคะมีสองพ่อค้านี่ต่อยล้มลงไปเลย

การเหยียดหยามคนอื่นเหยียดหยามอาชีพคนอื่น
ทำร้ายร่างกายคนอื่นคนดีเขาไม่ทำกันค่ะ
คุยกันดีดีก็ได้นะคะสองพ่อค้านี่เขาขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เขาไปขายของในอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาถนนทหารบก
ที่ตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐม
และระหว่างนี้มีการเจรจากันระหว่างรปภหน้าประตูค่ะ
ที่เขาพูดคุยปฏิเสธไม่ให้เข้าไป ก็บอกว่าเป็นไปตามระเบียบนะคะ
ของอุทยานเขา สองคนนี้โมโหนะคะด่ากราดด้วยคำหยาบคายสารพัด
พูดจาดูถูกเหยียดหยามว่าเป็นขี้ข้าเป็นหมาเฝ้าประตู
ทำให้รอปภเองเนี่ยค่ะจังหวะที่ชกหน้าลงไป
รปภเองก็ด่าสวนกลับไปเช่นกันนะคะจนถูกชกหน้าไปแบบเมื่อสักครู่ล้มตึงลงไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
รอปภที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อว่านายเชิดชายอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดนครปฐมนะคะเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ปฏิเสธนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ให้เข้าไปขายของข้างใน เพราะว่าทำตามหน้าที่
หากบุคคลภายนอกจะขายของเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ของอุทยานก่อน
ฟังเสียงค่ะ แล้วช่วงที่เขาจะเดินกลับไปเนี่ย
เขาด่าเราเขาด่าเราว่ามึงก็แค่ขี้เลื้อนเฝ้าประตู
อืมซึ่งมันทำให้ผมปี๊ดผมก็เลยย้อนกลับก็เข้าไปว่า
ขี้เลือนวัน ซึ่งเราก็ ในคนคนหนึ่งนะ ก็ย้อนกลับเข้าไปอย่างนั้นก็เลยมีเรื่องเวลา
กันตามคลิปอะแต่ทีนี้เขาก็ดูถูกดูแคลนอะไรเราเยอะ ด้วยคำที่ว่ากล่าวมาเนี่ย
เราจะต้องดูดเสียงเป็นบางเสียงบางบางประโยคเลยนะคะ เพราะว่าบางเสียงก็เป็นคำที่ไม่สามารถออกอากาศได้ ค่ะ
ทางด้านของนายอนิรุธสุขจิตนะคะผู้อำนวยการโครงการอุทยานเนี่ยบอกว่า
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีการแข่งขันเปตองของนักเรียนคาดว่าพ่อค้าหัวร้อนเนี่ยจะเข้ามาขายของ
แต่ถูกรอปภห้ามก็เลยไม่พอใจจนเป็นเหตุให้ทำร้ายร่างกายนะคะ
ตอนนี้รอปภเองก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่โรงพักเมืองนครปฐม
บอกว่าตำรวจเนี่ยได้รับใบตรวจพิสูจน์บาดแผลของผู้บาดเจ็บที่มีรอยแดงที่ใบหน้า
ตอนนี้ค่ะชุดสืบสวนออกติดตามหาบุคคลที่กระทำความผิดตามภาพแล้วนะคะ
หากทราบชื่อนามสกุลจริงรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน
จะเชิญมาชี้ภาพเพื่อยืนยันแล้วจะออกหมายเรียกพ่อค้าทั้งสองมาดำเนินคดีค่ะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกาย แก่อันตรายแล้วก็จิตใจนะคะ